สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงสายนะคะกับพิชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านี้นะคะ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะออกมายืนยันความพร้อมของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะกุญซือของทีมชาติไทยอย่างอากิระนิชิโนนะคะ
ก็บอกว่าในทวนาเมนต์นี้ค่ะเตรียมจะเรียกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะตั้งใจทำผลงานให้ได้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้ค่ะ
แล้วก็ความพร้อมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะคะ
รวมถึงเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทยด้วยค่ะ
ชุดแข่งใหม่นี้ก็มีสีน้ำเงินเข้มสีแดงส่วนชุดผู้รักษาประตูเป็นสีฟ้านะคะ
โดยจะเริ่มใช้ในรายการนี้เลยนะคะซึ่งการแข่งขันมี สิบหก ชาติเข้าร่วมด้วยกัน
แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะคะกลุ่มละสี่ทีม
โดยทีมอันดับที่ หนึ่ง ถึง สาม ของรายการนี้ก็จะได้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นค่ะ
จะเตรียมตัวให้พร้อมมากขึ้นเพื่อผลงานที่ดีกว่าในซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์ซึ่งตกรอบแรกค่ะ
ส่วนนักเตะก็จะเรียกหน้าใหม่เพิ่มเติมนะคะจากชุดซีเกมในทุกๆตำแหน่ง
ไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางหรือว่ากองหน้าซึ่งทีมก็ยังมีจุดที่จะต้องปรับปรุงอีกเยอะค่ะ
ส่วนแผนการที่วางไว้ณตอนนี้นะคะก็คือให้นักกีฬาได้พักฟื้นสภาพร่างกายอย่างเต็มที่ สิบ วันค่ะ
แล้วก็จะรวมตัวกันอีกครั้งนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้
ซึ่งณตอนนี้หลายๆสโมสรเริ่มเก็บตัวสำหรับฤดูกาลหน้ากันแล้วนะคะ
แต่บางสโมสรยังต้องประเมินรายบุคคลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานทั้งสามนัดนะคะเวลาสองทุ่มสิบห้านาที
เกมแรกวันที่ แปด มกราคมนะคะ ไทยเจอกับบาเรน
มกราคมเจอกับออสเตรเลียนะคะแล้วก็สิบสี่มกราคมเจอกับอิรัก